บอกเลยว่าพี่ซายนี่โอ้โหสวยสดใสขึ้นเยอะเลยค่ะพูดคุยสอบถามนะคะว่าตอนนี้เนี่ยหายจากโรคซึมเศร้าแล้วนะ
แล้วก็เลิกกินยาแบบถาวรกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้แล้วค่ะ โดยตอนนี้นะคะพี่ซายเนี่ยถ่ายทำหนังซีรีส์สองเรื่องด้วยกัน รวมไปถึงโปรเจกต์หนังต่างประ
เทศที่ร่วมแสดงกับหนุ่มเจเจแล้วก็แพทชนานิดที่กำลังรอดูว่าจะได้ฉายทางแพลตฟอร์มไหนนะคะ

และที่สำคัญฟังดีนะจ๊ะหนุ่มจ๋า
ตอนนี้พี่ซายโสดสนิท

เดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่ซายกันหน่อยค่ะ
ผอมลงคือหลายคนจะรู้สึกแบบ

พอดี ช่วงที่ช่วงที่ช่วงที่โควิดที่ต้องแบบปิดอะไรอย่างนี้

จริงอยากบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากเลยนะ

เหมือนคนเราเป็นโควิดได้แล้วมันก็หายได้
กินยาต่อเนื่องมา ห้าปี
เราก็วันนี้เราก็หยุดยาได้

เล่นกับน้องเจเจกับ แพทชายานี

ใช่ก็คือใหญ่มันเป็นร่วมทุนค่ะ
เรื่องหัวใจถ้ารบกวนถามตอนนี้เป็นไงบ้างคะ เปล่า

ใช่และสบายด้วย

เราเราจะแบบว่าอยู่เป็นเพื่อนกับแจ๊กกะลีนไปตลอด กาล ได้

แฮปปี้ที่โสดแต่ถามเจ๊เราก่อนแจ๊กกะลีน

เอาล่ะแหมคนจีบเยอะแยะแต่ไม่ค่อยมองเขาเท่าไหร่